มาดูความคืบหน้าเหตุสลดฆ่าปาดคอสองศพในห้องเช่าที่สระบุรีกันบ้างนะคะ
ตำรวจเนี่ยได้คุมตัวมือมีดที่ก่อเหตุฆ่าปัดคอสามีใหม่และอดีตภรรยา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วหลังจากเจ้าตัวเขาตัดสินใจไปมอบตัว
กับตำรวจสพเพชรบูรณ์ระหว่างที่เขากำลังหลบหนีกลับภูมิลำเนานะคะ
ซึ่งทางด้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่านัดกันมาเจรจา
แต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้ค่ะก็เลยลงมือฆ่า
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณวีรยุทธ์ปราณีค่ะ
ตำรวจภูธรวิหารแดงจับกลุ่มนายจิรวัตรกิจนาวาหรือติ่งอายุ สามสิบห้า ปี
หลังก่อเหตุใช้อาวุธมีดปาดคอนายจักรพันธ์คล่องวิชาอายุ ยี่สิบสอง ปีสามีใหม่
และกระหน่ำแทงนางสาวดอกแก้วเทพช่วยอายุ ยี่สิบห้า ปี
อดีตภรรยาเสียชีวิตที่ห้องเช่าในพื้นที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยหลังก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
กลับภูมิลำเนาที่จังหวัดเพชรบูรณ์จากนั้นเข้ามอบตัวที่สภ.เมืองเพชรบูรณ์
ก่อนประสานตำรวจสภ.วิหารแดงรับตัวดำเนินคดี นายจิรวัตรสารภาพว่า
ได้นัดเจรจากับผู้เสียชีวิตทั้งสองที่บ้านเช่าหลังดังกล่าวแต่ตกลงกันไม่ได้
จึงอาศัยช่วงที่ทั้งสองคนเผลอใช้อาวุธมีดปาดคอสามีใหม่ที่ลำคอจนแน่นิ่ง
ก่อนจะหันมาจ้วงแทงอดีตภรรยาที่ลำตัวหลายแผลและที่ลำคอเสียชีวิต
นี่เป็นบ้านเช่าที่เกิดเหตุที่ผู้ต้องหาได้ใช้อาวุธมีดแทงอดีตภรรยาและสามีใหม่จนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งค่อนข้างที่จะอยู่ห่างจากบ้านผู้คนทำให้ในขณะเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียง
กระทั่งผู้ต้องหาได้เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจที่สพเมืองเพชรชบูรณ์
ให้ประสานมายังสพวิหารแดงได้มาตรวจสอบในพื้นที่บ้านหลังนี้
จนพบผู้เสียชีวิตทั้งสองศพภายในบ้านหลังนี้ครับ ขณะที่พ่อของนายจักรพันธ์ยอมรับว่า
เคยบอกให้ลูกชายเลิกคบกับฝ่ายหญิงเนื่องจากรู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว
ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหายังชอบส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คของพ่อ
บ่อยครั้งว่าให้บอกลูกชายเลิกยุ่งกับฝ่ายหญิง
เขามีแฟนอยู่แล้วผู้หญิงก็บอกเขาอยู่ไม่ต้องคบแล้วเลิกเถอะ
หลังการสอบปากคำแล้วเสร็จตำรวจคุมตัวนายจิรวัตรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ยังจุดเกิดเหตุโดยผู้ต้องหามีสีหน้าเรียบเฉย
บอกว่าสาเหตุที่ฆ่าเกิดจากแรงบันดาลโทษะ
และลงมือใช้มีดกระหน่ำแทงทั้งสองคนจริง
ระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
โดยจำไม่ได้ว่าโยนทิ้งที่ตรงจุดใด
เราทำทั้งสองคนเลยไหม ทำเพราะอะไร? ครับผม

เราแทงทั้งสองคนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยเหรอ ครับผม
เมื่อตำรวจทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้น
คุมตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลจังหวัดสระบุรี
ฝากขังในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน